พี่ต่องชวนชื่นคุณผู้ชมค่ะ
เออนะคะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะ
ที่นอกจากจะรับงานในวงการแล้ว
ยังลุยทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
เขามีรีสอร์ทอยู่นครนายก
ไม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันนิดนึงค่ะ
กิจภูวิลล่า ใช่ของแกเองเลย อันนี้เรือนขวัญไปเองเลยปะ

นครนายกคุณผู้ชมถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถไปพักกันได้

บอกว่าตอนนี้ได้ทำการยกครอบครัวคือภรรยาแล้วก็ลูกชายอีกสองคนนะ
ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นกันหมดแล้ว
เพราะว่าหลังจากที่ไม่มีงานการแสดงค่ะ

ทำให้หลงไหลชื่นชอบกับบรรยากาศที่นู่นมากเลย

ทำให้มีเวลาได้ดูแลธุรกิจเจ้าตัวเองนะ

ซึ่งถ้ามีงานในวงการก็จะขับรถจากนครนายก

พอถ่ายเสร็จค่ะก็กลับบ้านนครนายก

แต่เห็นพี่เขาเนี่ยที่เขามาใช้ชีวิตนะ

เขาไม่เคยคิดจะวางมือในวงการเลยนะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันคืองานที่เรารัก

บอกว่าตอนนี้คิวตองเนี่ย

บทบาทอะไรก็รับบทไม่เกี่ยงค่ะ

ที่เราชื่นชมและชื่นชอบ
แล้วก็รักมันมาเพราะว่าที่วันนี้เรา
เราเราเรามีตรงนี้ได้ก็เพราะ

ไม่ทิ้งแน่นอนจะเป็นรับเชิญก็ได้
หรือจะ ละครยาวซีรีส์ได้บอกได้เลย

ไม่เกี่ยงครับเพราะว่า เราสามารถเล่นได้ทุกบท
บทเล็กแต่ว่าเป็นบทที่สำคัญ
สำคัญครับไม่ยึดติว่า
บทน้อยหนึ่งตอนสองตอนสองตอนไม่รับ

ความเป็นเรื่องนักแสดงเนี่ย นะคะ แต่ แกก็เข้าใจแหละว่ายุคนี้สมัยนี้เด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าคนคุณภาพคนเก่าๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็ต้องรักษาเอาไว้นะคะ และที่สำคัญหนึ่งเขามีความสามารถจ้างค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาได้ อืมนะคะส่วนรีสอร์ทอยู่ตรงไหนนะ คุณไปรีสอร์ทเขาเนี่ยคุณไม่แต่งตัวสวยๆไปล่ะคุณไปทำหน้าที่อะไรในรี
อร์ทเขาคุณเล่าสิคะคุณพูด คุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามเลยนะ

ขอไปสมัครงานที่รีสอร์ทเขานิดนึง